ดาห์ก็จะถึงวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วนะคะ

ไปเริ่มติดตามบรรยากาศกันที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ขึ้นลังไม้ปราศัยหาเสียงค่ะ
เขตจอมทองและเขตพระนครอุ่นเครื่องก่อนปราศัยใหญ่วันนี้

โดยชูการจัดการเรื่องของหมาแมวจรจัด

แล้วก็พบในหลายชุมชนทั่วกรุงเทพ
แล้วก็มีการชงนโยบายจัดระเบียบสัตว์จรอย่างเป็นระบบ

ปรับปรุงศูนย์พักพิงสัตว์จร รวมถึงเปลี่ยนจร
เปลี่ยนสัตว์จรให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยง
โดยเฟ้นหาผู้รับเลี้ยงที่เหมาะสม
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ค่ะ
มาดูที่คุณรสนาโตศิตระกูล
คนนี้ขึ้นเวทีปราศัยเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วก็ลงพื้นที่ตลาดนัดจตุจักร
ไปรับฟังปัญหาจากพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ไปต่อที่สถานที่ใกล้เคียงก็คือ

นี่นี่นี่นี่นี่ดูสเต็ปกันอ่า

เวทีไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นเวทีเล็กนะคะใน
พอขึ้นไปปราศัยนโยบายเมื่อวานนี้ที่พูดถึงคืออาสา
อาสาเข้ามาเปลี่ยนกรุงเทพ
และปราบโกงในระบบราชการ
คนถัดไปค่ะดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ลงพื้นที่ตลาดพระขนงเมื่อวาน
ขอบอกนโยบาย
นโยบายนี้เป็นนโยบายต่อเนื่องจากช่วงโควิด

ขอเลยอยากจะแก้ปัญหาคนไร้บ้าน
แล้วก็จะสร้างศูนย์จัดหางานกรุงเทพ
ให้นายจ้างกับคนหางานได้มาเจอกันที่ศูนย์นี้
แก้ปัญหาคนว่างงานในพื้นที่กรุงเทพค่ะ
นโยบายแต่ละคนน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ
ใครที่อยากส่งเรื่องไปทางผู้ว่าคนต่อไปนะฮะ
ภาพต่างที่คุณถ่ายเจอปัญหาในกรุงเทพ

เรียนผู้ว่ามหานครด้วยกับไทยรัฐทีวี
เราจะส่งต่อเรื่องนี้ไปยังผู้ว่าคนต่อไปนะครับ